อ่า
โอ้โห ไปถ่ายไกลมากกำแพง

นี่ไง สวนกาลเวลา
ตรงนี้เลยล่ะไป ไปไปไปไปิ ไปอ่าไปส

สวนกาลเวลา ข้ามมาเลย
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพัน แปดร้อย บาท โอ้โห
ร้านสวนกาลเวลา
ร้านอาหารไทยหลากหลายรวมถึงเมนูหาทานยาก
รสชาติกลมกล่อมอร่อยทุกเมนู
ร้านนี้ตกแต่งสไตล์สวนธรรมชาติ
บรรยากาศริมคลองได้รับลมเย็นๆร่มรื่นและเงียบสงบ
การเข้าร้านต้องเดินข้ามสะพานไม้ข้ามคลอง
ร้านนี้อยู่ใกล้ตลาดอตก.
ตายแล้วเป็นไรอะ เอ้าทำไมอะครับ คิดถึงแม่ อยากให้แม่ได้กิน
อะไรดีๆแบบนี้บ้าง ทุกครั้งเวลาที่กินเหลือ จะคิดถึงคนที่บ้าน โอ้ตายแล้วโอ้ยเอา
ไมวะ กลัวไม่ได้ซีนดราม่า คนดูไม่จำเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนเนี่ย ใช่เปล่าแถวนี้นะ
ถึงแล้ว ฉันจำได้แล้วว่าร้านกาลเวลาเนี่ย

ก แล้วเนี่ยไหนวะ อ๋อนี่ไง เป็นร้าน แบบออกนะเนี่ยไงถึงแล้วเนี่ย คุณพระช่วย ถึงแล้ว ไปไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว นั่นแหละ ตายแน่แน่ ของคนนั้นตายแน่แน่
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน
สี่ร้อยห้าสิบ บาท นั่งเลยตรงนี้ล่ะ
โอเค โอเค นี่แหละร้านการเวลา
เฮ้ยไม่เด็กเสิร์ฟตอนนี้หน้าเหมือนพี่ก๊อฟเลยวะ

ชูชียัดไส้กุ้ง คุณพระกุ้งวางเงินไว้ สองพันแปดร้อย ฮะ

วิญญาณฉันรอ

ทอง อ้าวยังไงอะ

กินก่อนเลยเพราะว่าเราสิบแปดจาน

ของคุณก๊อฟนะครับ วางเงินไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า

โอ้โห เอออะพี่เอามาเสิร์ฟ

ครบรส สูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่ที่ความเผ็ดร้อนของเครื่องแกงกับกุ้งตัวโตเนื้อแน่น
ที่ถูกยัดไส้ด้วยเงาะเนื้อดี

ได้ทั้งความสดชื่นและร้อนแรงในคำเดียวกัน

ตัวช่วย ตัวช่วย เชฟ ขอตัวช่วยค่ะ

ครับเชฟช่วยหน่อยเร็วเชฟสิบแปดจานนะเยอะเกิน
คุณทั้งสองคนนะครับจะต้องช่วยกันพูดชื่อสิ่งของ
ที่มีรูปร่างทรงกลมครับ
ให้ได้ทั้งหมด แปด ชนิดครับ

เปตอง อ่าเงาะ

ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ

ผ้าเช็ดหน้า เออ

แล้ว เหรอ
ครบแล้วเชฟ ผมจะลดให้ สามจานครับ
โอเคแค่นี้นะ แกแกสิบ

เหลือเหลือเหลือสี่ เหลือสี่ ห้า สี่อะไร ไปเลย
โอเคตอนนี้ของเราเหลือหกจานนะสบายแป๊บเดียว
แป๊บเดียว เลย มา สู้
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอน
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
จานนี้เดี๋ยวจัดการเองจานนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง ชนกุ้ง เก้า สิบสิบโอเคสิบ เรามีทั้งหมดเลยสิบห้าจาน

ไปแล้วนะ

กินเลยนะ ถ้าไม่หมดนะ จะเอายาหัวเล

ขอย้อนไปกลับไปสู่กาลเวลาเมื่อเช้านี้

เฮ้ย ฉันไม่กินกุ้ง แกกินคนเดียวเลยนะ
กาลเวลาไง

เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าออตกมีตลาดน้ำ
เขาบอกว่ามันเป็นตลาดน้ำเล็กๆเพิ่งเปิดไม่นานด้วยคุณผู้ชม

ตัวแตะแล้วนะ ถึงก่อนใช่ไหม
ขึ้นก่อนครับ

นี่คือสถิติฉัน ฉันสามารถกิน

ไปเลย ไปเลย เปิดแล้ววันนี้ตลาดน้ำอตกนี่ไง ไปแล้ว

ไป เฮ้ย
ว่าไงอะ อ้าว โอ๊ย

โอ้น่าสงสารครับ
ครับผมขอต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่ตลาดน้ำอตกครับ
ตลาดน้ำเกษตรครบวงจรนะครับ

แล้วก็ที่นี่ยังเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคนกรุงเทพ

และทีมแพ้ก็ต้องเป็นทีมของคุณพลากุ้งและคุณดาด้านั่นเอง ครับผมยอมครับ
ผมว่าเราไปเจอกับบทลงโทษกันเลยดีกว่า

ผลไม้สดจากตลาดอตกนั่นเองนะครับครับ

เออ พอแล้ว

ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

ถ้ามาอย่ามาอยู่ทีมผ้ากุ้งพัง

ทีมพลากุ้งพังนะครับพบ ครับผม
กับเราได้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กับรายการ

มีดมีดมีด มีด มีด อ้าว ไหนว่า ไม่พูด ไง ไปตามเขาทำไม

นะฮะ อ๋อเหรอครับเราต้องมีของเราเอง สิ